ส่วนการช่วยเหลือทางการแพทย์ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ
เพราะบางโรงพยาบาลมีการป้องกันไม่ให้น้ำท่วมโรงพยาบาล
แต่บางแห่งก็มีน้ำท่วมเข้าไปในอาคารพักของผู้ป่วยแล้ว

ตอนนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขโดยกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ
ได้มีการส่งทีมวิศวกรเข้าฟื้นฟูโรงพยาบาล
ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมสามแห่งในภาคใต้
รองอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะครับก็เปิดเผยว่า
สถานการณ์น้ำท่วมในภาคใต้มีรายงานว่าสถานพยาบาล
ได้รับผลกระทบสามแห่งประกอบด้วยโรงพยาบาลทุ่งสงศ
ที่นครศรีธรรมราชซึ่งเป็นโรงพยาบาลหลักหลังเก่า
ตั้งอยู่ในตลาดทุ่งสงศ์ให้บริการตรวจรักษา
เฉพาะผู้ป่วยนอกน้ำท่วมถนนและก็บริเวณโดยรอบอาคาร
ของโรงพยาบาลระดับน้ำสูงถึงเจ็ดสิบเซนติเมตร
ไฟฟ้าภายในโรงพยาบาลดับขณะนี้ปิดบริการชั่วคราว
โดยให้ผู้ป่วยไปรับบริการตรวจรักษาที่โรงพยาบาลทุ่งสงศ์แห่งใหม่
แล้วก็ขณะนี้ระดับน้ำมีแนวโน้มว่าลดลง
คาดว่าจะสามารถเปิดให้บริการตามปกติ
สำหรับโรงพยาบาลทุ่งสงเก่านี้นะครับได้ในวันนี้
ส่วนที่พัทธลุงได้รับผลกระทบ สอง แห่ง สอง โรงพยาบาล
แก่โรงพยาบาลศรีบรรพฤษเสียหายสองจุด
คือหลังคาหอผู้ป่วยในรั่วแล้วก็มอเตอร์ผลิตน้ำปลาปลา
แล้วก็ที่โรงพยาบาลศรีนครินอาคารแพทย์แผนไทยถูกน้ำท่วม
ขณะนี้ระดับน้ำลดลงแล้วแต่ยังปิดให้บริการชั่วคราวก่อนครับ
ขณะเดียวกันได้ส่งทีมวิศวกรเครื่องมือแพทย์
แล้วก็วิศวกรโยธาจากสำนักงานสนับสนุนบริการ
สุขภาพจังหวัดนครศรีธรรมราชและสงขลา
ประเมินตรวจสอบแล้วก็ฟื้นฟูในเรื่องของอุปกรณ์ทางการแพทย์
ที่อาจจะเสียหายจากการที่ถูกทั้งฝนถูกทั้งน้ำท่วม
ให้สามารถกลับมาใช้ได้ตามปกตินี้
เจ้าหน้าที่ก็ขนของหนีน้ำกันยกใหญ่เลยนะครับ
อกจากนี้ทางกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ
สำรองเรือไฟเบอร์ไว้ที่สำนักงาน
สนับสนุนบริการสุขภาพเขต สิบเอ็ด จังหวัดนครศรีธรรมราช สิบ ลำ
เพื่อสนับสนุนการออกปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
แล้วก็อาสาสมัครสาธารณสุขในพื้นที่ประสบภัยที่ผ่านมานะครับ
สนับสนุนไปที่จังหวัดสุราธานีห้าลำ
จังหวัดสงขลา และก็จังหวัดยะลา สองลำนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ที่สุราธานีน้ำท่วมโรงพยาบาล
แล้วก็ที่ชุมพรโรงพยาบาลหลังสวนน่าห่วงเหมือนกันคุณ

น้ำเอ่อท่วมบริเวณตึกผู้ป่วยชาย
เจ้าหน้าที่ก็ระดมกำลังในคนขนย้ายเครื่องมืออุปกรณ์การแพทย์
แล้วก็ขนย้ายผู้ป่วยไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยครับ